เขาขี่รถจักรยานยนต์มาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเลยนะ
และหลังจากนั้นควักปืนออกมายิงใส่วัยรุ่นที่ใช้ถนนร่วมกัน

วงกลมสีแดงนี่เป็นคนยิงนะกลุ่มคนยิงเห็นไหมคะ

คันแรกวงกลมสีเขียวคันแรกเขาพยายามเร่งแซงหนีไป
ไม่ถูกเขาคันที่สองเร่งแซงเหมือนกัน
ยิงไม่ถูกอีกนะคะพลาดเป้าไปนะคะ

แล้วก็ตั้งคำถามมันเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันอีกหรือเปล่าเนี่ย
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าดูแล้วน่าจะเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วผู้ปกครองเด็กที่ก่อเหตุเข้ามอบตัว
ก็คือสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
สิบหกปีหนึ่งคน สิบเจ็ดปีหนึ่งคนเท่านั้นเองนะคะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พยายามยิงคู่อริคันแรกพลาดคันที่สองก็พลาดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพ
ช่วงก่อนถึงแยกบ่อตะกัวจังหวัดนครปฐม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจสพสามควายเผือกนครปฐม
แถลงการจับกลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุนะคะ
สรุปแล้วมีสองคนค่ะสิบหกปีหนึ่งคนสิบเจ็ดปีหนึ่งคน
ทั้งสองคนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปวชปีที่หนึ่งแผนกไฟฟ้า
วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งนะคะ
คนที่พามามอบตัวก็คือผู้ปกครองของทั้งสองคนนั่นแหละ
พามามอบตัวต่อตำรวจนะคะซึ่งเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันมีอาวุธปืนจุดสองสองไทยประดิษฐ์
ไว้ในครอบครองนี่เป็นบรรยากาศที่สภนะคะ
ผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
โดยอ้างว่าถูกผู้เสียหายสี่คนทำร้ายก่อนก็เลยก่อเหตุ
อ้างว่าเป็นการป้องกันตัวนะคะให้เหตุผลแบบนี้นะคะ
ทางตำรวจพันธุ์ตำรวจเอกพงศวัยแช่มลำเจียกผู้กำกับการสพสามควายเผือก
เปิดเผยว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นเรื่องของค่านิยมต่างสถาบัน
วงเล็บอีกแล้วเกิดขึ้นอีกแล้วในสังคมไทยนะคะ
ที่มีรุ่นพี่ปลูกฝังกันมาจึงก่อเหตุขึ้น
หลังจากที่มีการยั่วยุกันนะคะทั้งสองคันเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะ
ต่างคนต่างยึดถือสถาบันของตัวเองแล้วก็ยั่วยุกัน
จนเกิดการก่อเหตุขึ้นเนี่ยนะคะเป็นการยั่วยุ
ขณะที่ขี่รถผ่านกันตำรวจเลยฝากกำชับไปทางผู้ปกครองนะคะ
ครอบครัวนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลานหน่อยนะคะ
ว่าถ้าสมมุติว่าเด็กที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ลูกหลานมีพฤติกรรมเริ่มรักสถาบันมากเกินไป
ในทางที่ผิดให้ทำความเข้าใจกับเขา
ปลูกฝังในสิ่งใหม่ให้เขานะคะรักสถาบันได้
แต่ว่าต้องไม่ไปโกรธสถาบันอื่นแล้วก็ไปก่อเหตุที่ไม่ดีขึ้นนะคะ
จริงเรื่องของการสั่งสอนอบรมกันในครอบครัวเนี่ย
สำคัญที่สุดครอบครัวเป็นหน่วยสังคมที่เล็ก
แต่ว่าสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเองก็ต้องใกล้ชิด
แล้วก็พูดคุยกับลูกหลานบ่อยนะคะ